เหตุการณ์นี้ค่ะถ้าใครได้ดูรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อช่วงเย็น
คุณจอมขวัญได้คุยกับผู้เสียหายนะคะครับคุณแม่ค่ะไปร้องศูนย์ดำรงธรรมค่ะ
ก็มีทนายรณรงค์แก้วเพชรคอยช่วยเหลือเรื่องของให้คำปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายนะคะ
คุณแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยอายุสิบห้าเกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่พอไปโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านบางใหญ่โรงพยาบาลปฏิเสธการรักษา
บอกคุณแม่ว่าต้องวางเงินสดหนึ่งแสนบาทถึงจะรักษาได้อืม
คุณผู้ชมและสุดท้ายเนี่ยลูกชายคุณแม่เสียชีวิตนะคะครับ
คุณแม่ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมอะค่ะทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
พร้อมด้วยคุณแม่สังเวียนดิตวิเศษอายุสี่สิบปี
ไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนนทบุรีค่ะกรณีนายกนกพลดิตวิเศษอายุสิบห้าปี
ลูกชายของนางสังเวียนน่ะนะคะเกิดอุบัติเหตุรถเฉียวชนแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
ส่งโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านบางใหญ่เป็นโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
แต่โรงพยาบาลปฏิเสธการรักษาโรงพยาบาลบอกว่าต้องวางเงินสดหนึ่งแสนถึงจะรักษาได้
จากนั้นโรงพยาบาลก็ส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลของรัฐลูกชายของแม่เนี่ยเสียชีวิตช่วงค่ำสามสิบพฤษภาคม
ทีนี้ก็เลยอยากจะถามทางโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ว่าทำไมถึงปฏิเสธการรักษากรณีฉุกเฉินแบบนี้
คุณแม่เล่าทั้งน้ำตาเลยค่ะว่าลูกชายเนี่ยเกิดอุบัติเหตุทางถนน
โดนรถเฉียวชนเจ็บสาหัส รถหนึ่งหกหกเก้าอะค่ะ
ก็นำส่งโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งคือทางหนึ่งหกหกเก้า
เขาก็ต้องส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดอยู่แล้วเพื่อความปลอดภัยของคนเจ็บ
แต่เป็นโรงพยาบาลเอกชนพอไปส่งปุ๊บเนี่ย
โรงพยาบาลปฏิเสธการรักษา บอกว่าต้องมีเงินสดวางหนึ่งแสนบาท
แต่แม่บอกว่ามีประกันชีวิตนะ
เป็นการประกันชีวิตกับทางบริษัทเอกชนด้วยนะคะ ครับ
แต่โรงพยาบาลก็ยังยืนยันว่าจะต้องมีเงินสด
หรือจะต้องรูดบัตรเครดิตเอาไว้ก่อนหนึ่งแสนบาท
เนี่ยค่ะ ต้องมีเงินวางประกันเอาไว้อะ ต้องมีเงินประกัน
เนี่ยแม่ก็บอกว่าก็พยายามจะหาเงินสดมาวางให้นะ
แต่แบบลูกสาหัสมากต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
หาเงินสดมาวางไว้ให้ทางโรงพยาบาลไม่ได้จริงคือมันไม่ทันจริง
ฉุกเฉินจริงทางโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้
ก็เลยให้ส่งต่อไปโรงพยาบาลรัฐสุดท้ายน้องคนนี้เสียชีวิตเลยอะ
เพราะว่า สมองฉีกขาดเนื่องจากกระโหลกแตกร้าว
คุณแม่ก็เลยถามว่าถ้าคุณรับเอาไว้ในเคสที่เป็นเหตุการณ์ฉุกเฉิน
บาดเจ็บสาหัสขนาดนี้คุณต้องรักษาก่อนสิ
เขามีโครงการยูเซฟอยู่แล้วสิทธิสำหรับเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตอย่างนี้
ทำไมถึงอาจจะต้องวางเงินต้องให้รูดบัตรถ้าไม่วางเงินไม่รูดบัตร
ก็ไม่รักษาแล้วก็ส่งต่อไปโรงพยาบาลรัฐช่วงเวลาที่มันเสียเวลาแบบนี้
มันทำให้ลูกเขาเสียชีวิตแม่ติดใจว่าหนึ่งเลยค่ะคือมีประกันชีวิตอยู่แล้ว
เป็นประกันชีวิตที่ทำกับบริษัทเอกชนด้วยมีบัตรอะไรแบบประกันชีวิตเสร็จสับ
ไม่ใช่เป็นสิทธิ์แบบบัตรทองอะไรด้วยนะแล้วทำไมไม่รักษาให้
ทำไมยังต้องเรียกเงินหนึ่งแสนล่ะแล้วทำไมไม่แบบเข้าโครงการยูเซฟเหรอว่า
ป่วยฉุกเฉินจะต้องรักษาให้ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็ตาม
ลูกแล้วเขาเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากแล้วเราสูญเสีย ถ้าหนูมีเงินวางวันนั้นลูกหนูอาจจะไม่ตายก็ได้ แล้วมันเป็นตาบาปหนูมาตลอดทุกวันนี้ หนูอยู่กับ อยู่กับภาพ
เพราะฉะนั้นแม่เขาติดใจสองส่วนก็คือหนึ่งถ้าคุณกลัวว่าประกันชีวิตที่เขาทำไว้แล้วจะเคลมไม่ได้
คุณก็ต้องเข้าสู่โหมดของการเจ็บป่วยรักษาฉุกเฉินในเคสวิกฤตที่สามารถรักษาได้ทุกโรงพยาบาล เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
เพราะอันนั้นคุณก็ไปเบิกกับรัฐได้แล้วคุณจะกลัวอะไรทำไมคุณต้องเห็นเงินสดหรือว่าเงินประกันก่อนหนึ่งแสนบาท
คุณแม่ก็เลยบอกว่าแล้วเนี่ยนะ วันเกิดเหตุเนี่ยนะที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งเนี้ย
มีอีกหนึ่งกรณีเป็นอุบัติเหตุเหมือนกันคล้ายกับลูกแม่ไปที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้เหมือนกันนะ
แต่กรณีนั้นเนี่ยญาติเขามีสตังค์ไง วางเงินมีเงินไปวางเอาไว้ก็เลยได้รับการรักษา
ทีนี้ค่ะก็เลยเกิดคำถามว่าแบบนี้สามารถร้องเรียนได้ไหม
เรื่องของการไม่ได้รับความเป็นธรรมในลักษณะแบบนี้ก็เลยไปร้องศูนย์ดำรงธรรม
อยากจะให้ช่วยตรวจสอบโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ให้หน่อยนะคะ ครับ
ก็การตรวจสอบเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับคือ ทางสิทธิของยูเซฟเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยเชื่อว่าหลายท่านก็พอจะได้ข้อมูลแล้วนะครับ
ยูเซฟก็คือการเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่
สามารถเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้เลยนะฮะ
จะโรงพยาบาลไหนก็ได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจนพ้นวิกฤต
แล้วสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างปลอดภัยแต่ต้องไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมง
คุณจะต้องย้ายไปตามโรงพยาบาลที่คุณมีสิทธิ์อยู่เกี่ยวกับบัตรทองใช่ไหม
หรือว่าสิทธิ์ที่คุณมีประกันอยู่นะครับ
ซึ่งอันนี้เขาออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาที่โรงพยาบาลไม่รับผู้ป่วยฉุกเฉิน
ผู้ป่วยแบบไหนนะครับที่ใช้สิทธิ์ยูเซฟได้
เบื้องต้นคือเป็นผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บหน้าอกเฉียบพลัน
หอบเหนื่อยรุนแรงไม่หายใจหมดสติไม่รู้สึกตัว
มีอาการชัก แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกแบบเฉียบพลัน
หากเป็นเรื้อรังจะใช้สิทธิ์ไม่ได้นะฮะต้องเป็นเฉียบพลันเท่านั้นนะครับ
หรือมีอาการอื่นร่วมที่มีผลต่อการหายใจระบบการไหลเวียนโลหิต
และระบบสมองที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิต
อย่างเช่นผู้ป่วยเกิดอุบัติเหตุขั้นวิกฤต
ซึ่งสุดท้ายแล้วขั้นตอนการใช้สิทธิ์ยูเซฟนั้นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต
ก็จะต้องเข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดแล้วให้โรงพยาบาลประเมินอาการ
ถ้าเข้าเกณฑ์ก็สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้ทันที
แต่จะอยู่โรงพยาบาลนั้นได้ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมง
แล้วคุณต้องไปตามโรงพยาบาลที่คุณมีสิทธิ์อยู่
หากไม่เข้าเกณฑ์ผู้ป่วยก็สามารถย้ายไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์รักษาต่อได้
โดยรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง
ถ้าคุณยังยืนยันว่าถ้าคุณไม่เข้าเกณฑ์ยูเซฟนะ

ตรงนี้คุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง
แล้วคุณก็พอพร้อมแล้วก็ย้ายไปตามที่คุณมีสิทธิ์อยู่ในโรงพยาบาลนั้น
ค่ะอันนี้คือหลักเกณฑ์สำหรับการใช้สิทธิ์ในลักษณะแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะในแพทย์สัญชัยชาสมบัติรองเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
สพชก็เลยบอกว่าได้รับเรื่อง
ก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้ว

ก็พบว่าตัวน้องที่เสียชีวิตเนี่ย

คุณต้องรักษาเลย ถูกต้องค่ะเพราะมันเป็นกรณีฉุกเฉิน
แล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดจริงแล้วก็ฉุกเฉินอาการหนักจริง
ความหมายเบื้องต้นก็คือผู้ป่วยสามารถใช้บริการโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้
ต่อให้เป็นโรงพยาบาลเอกชนต่อให้เป็นโรงพยาบาลที่คุณไม่ได้
สิทธิ์อยู่ในโรงพยาบาลนั้นไม่ได้ถือบัตรทองโรงพยาบาลนั้น
แต่ถ้าเป็นฉุกเฉินอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปแล้วคุณไปที่ใกล้ที่สุด
คุณเข้าข่ายสิทธิ์นี้สิทธิ์ยูเซฟ อืม
ส่วนที่มีการบอกว่าโรงพยาบาลเอกชนกรณีนี้ที่คุณแม่มาร้องเรียน
ปฏิเสธการรักษาแล้วก็เรียกรับเงินให้วางเงินหนึ่งแสนบาทเนี่ย
ทางเลขาธิการสพชก็เลยบอกว่าต้องไปดูว่าทางโรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้น
มีศักยภาพในการรักษาหรือเปล่า ถ้าไม่มี ก็ส่งต่อผู้ป่วยไปอีกโรงพยาบาลได้
อาจเป็นการสื่อสารระหว่างญาติผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่ไม่ตรงกันหรือเปล่า
มันก็อาจจะเป็นไปได้ อันนี้ต้องไปตรวจสอบ
คือถ้าคุณเข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดแต่ถ้าเขาไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับการรักษา
เขาก็ส่งต่อไปได้ ใช่ เขาก็มีสิทธิ์ส่งต่อได้ อืม
สพชตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบให้แล้วนะคะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่
เดี๋ยวรอข้อมูลจากหลายฝ่ายให้ครบถ้วนก่อนแล้วเดี๋ยวจะสรุปว่าสาเหตุที่แท้จริงมันเกิดจากอะไรค่ะ
สพชสูงใดนี้ก็เข้าตามเกณฑ์ที่จะเป็นฉุกเฉินวิติศทบประการ
ที่จะเป็นฉุกเฉินวิกฤตทุกทุกประการนะครับกรณีที่เข้าเข้าไปแล้วเนี่ยก็ต้องไปดูว่าการที่จะเข้าไปในที่แห่งหนึ่ง
แล้วทำไมไม่ได้ใช้สิทธิ์ยูเซปเนี่ยก็มีประเด็นอยู่ว่า หนึ่ง โรงพยาบาลเนี่ยปฏิเสธการรักษาหรือไม่
หรือสองผู้ป่วยเนี่ยอาการหนักรุนแรงเกินกว่า
ความสามารถที่โรงพยาบาลจะทำได้โดยทั่วไปเนี่ย
โดยหลักว่าถ้าเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต
แล้วก็ต้องเข้าในที่ที่ใกล้ที่สุดได้เข้าไปแล้วเนี่ย
ไม่รักษาต่อปฏิเสธหรือไม่ มีความสามารถรักษาได้จริงหรือไม่
มันเป็นแบบนั้นยังไงอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่จะต้องไป หาข้อมูลเพิ่มเติมครับ
อืมทีนี้ทางรองเลขาธิการสพชก็เลยบอกว่า
ถ้าโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้เข้าข่ายว่าปฏิเสธการรักษาจริงนะคะ
ก็จะต้องถูกลงโทษหนักเลยก็คือถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาต